จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่เขยบอกว่ารำคาญมากเลยรำคาญน้องเมีย
น้องเมียเป็นผู้หญิงนะบอกน้องเมียขี้บ่นรำคาญจังเลย
เอาปืนลูกซองมายิงใส่เขาตายเลยนะคะแค่บอกว่ารำคาญน้องเมียบ่น
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะที่เป็นพี่เขยคนนี้
อายุแปดสิบห้า คนก่อเหตุอายุแปดสิบห้าแล้วยืนรอมอบตัวกับตำรวจ โอ้โห
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาควบคุมตัวเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่าตำรวจบอกว่าโอ้โห
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยวกไปวนมาวกไปวนมาเพราะว่ายังเมาอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะคนในครอบครัวเขาก็ตกใจสิเพราะว่าคนก่อเหตุก็เป็นพี่เขย
คนเสียชีวิตก็เป็นน้องเมียเขาก็ร้องไห้กันระงมอะค่ะ

กันระงมทั้งครอบครัวก็เป็นญาติกันแท้ยิงกันตาย
แล้วผู้ก่อเหตุคือเมาด้วยไงครับประเด็นคือเมา
แล้วก็อายุตั้งแปดสิบห้าแล้วนะคะครอบครัวของนางสาวชวีวันตาเลิศอายุห้าสิบสามค่ะ
ก็ร้องไห้อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเพราะนางสาวฉวีวันเนี่ยโดนยิง
อาวุธคือปืนลูกซองยาวเสียชีวิตอยู่เนี่ยข้างโอ่งน้ำ
บ้านเลขที่สิบห้าทับหนึ่งนะคะที่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
ตำรวจภูทรศรีนรงค์ก็มาตรวจสอบนางสาวชวีวันเนี่ย
ถูกยิงเข้าราวนมด้านซ้ายนัดหนึ่งกระสุนทะลุหลังเลย
คนก่อเหตุที่เป็นพี่เขยเนี่ยค่ะในผลม่วงศรีอายุแปดสิบห้าแล้ว
ก่อเหตุก็ไม่ได้หนีนะที่ไม่ได้หนีก็เพราะเมาด้วยแหละ
ครับเมาก็รอตำรวจจับอยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ให้การวกไปวนมานะคะไม่ยอมบอกด้วยซ้ำว่า
ปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ตรงไหนอะไรยังไงพอเค้นสอบหนักเข้าหนักเข้าก็รับสารภาพ
สุดท้ายบอกว่าเออก่อเหตุเองจริง ปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุซ่อนไว้ใต้ถุนบ้าน
นี่ค่ะ เขาอ้างแบบนี้ค่ะบอกว่าสาเหตุที่ยิงน้องเมียเนี่ยนะ
เพราะโมโหรำคาญน้องเมียบ่นตลอดเลย
เวลาจะออกไปกินเหล้านอกบ้านเนี่ยโดนบ่นตลอดเลย
เขาก็คงบ่นก็เตือนอะนะคะออกไปดื่มเหล้านอกบ้านทุกวันเขาก็เตือน
หาว่าเขาบ่นก็เลยบอกว่าโมโหบันดาลโทษะ
ครับก็เลยก่อเหตุนี้ตำรวจก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะ
แล้วก็สอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมที่สพศรีนรงค์นะคะ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็ส่งให้แพทย์โรงพยาบาลศรีนรงชนะสูตรอย่างละเอียด
เราตามความคืบหน้าให้นะคะเราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ที่ลานดินที่ติดกับบ้านนะคะ ตรงที่เป็นบ้านของผู้เสียชีวิตน่ะนะ
ญาติก็เอาทรายมากลบแล้วเพราะตรงนั้นคือรอยเลือดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
เอาทรายเอาดินอะไรมากลบกลบกลบไว้เนี่ยค่ะศพของผู้เสียชีวิต
ญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านค่ะ พี่สาวของผู้เสียชีวิตเขาเห็นเหตุการณ์ ครับ
เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้นะคะนางกล่ำอายุห้าสิบเจ็ด
กล่ำบอกว่าตอนเกิดเหตุเธอนั่งอยู่ในบ้าน ก็นั่งกินข้าวกับนางสาวชวีวันนี่แหละ
กลับจากใส่บาทที่วัดแล้วก็เอายาให้พ่อกิน
ตามปกติก็ทำแบบนี้กันทุกวันจากนั้นก็เดินไปที่โอ่งน้ำ
คือจะล้างโอ่งเอาไว้รองน้ำฝน ในผลผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาเลย
เดินแบบเมาเข้ามาเลยแล้วพูดจาเสียงดังมาก
ตัวผู้ตายอะนางสาวชวีวันก็เตือนบอกว่าเนี่ยกินเหล้าทุกวันไม่ยอมหยุด
โรคระบาดไม่รู้จักกลัวบ้างหรือไงออกไปกินเหล้านอกบ้านเนี่ย
ไม่กลัวกันเหรอเขาก็เตือนคือเรื่องจริงนะคะ
สิ่งที่เขาเตือนว่าตอนนี้โควิดมันระบาดยังจะออกไปกินเหล้านอกบ้าน
ปรากฏว่าในผลโมโหมากเมาด้วยโมโหมาก
แล้วก็ก่อนหน้านี้เหมือนเขาทะเลาะกันบ่อยในผลเดินไปหยิบปืนเลยค่ะ
หยิบปืนลูกซองยาวออกมาจากบ้านคือบ้านเขาก็อยู่ติดกันด้วยอะนะ
จ่อยิงนางสาวชวีวันที่กำลังล้างโอ่งอยู่คุณผู้ชมนึกดู
ยิงเข้าหน้าอกนัดหนึ่งกระสุนทะลุด้านหลังเสียชีวิตคาที่เลย
กล่ำบอกฉันอยู่ตรงนั้นฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างตกใจทำอะไรไม่ถูก
ตะโกนบอกญาติญาติให้ช่วยมาดูหน่อยเรียกหมอหน่อยพาไปหาหมอหน่อย
แต่มันไม่ทันไงฮะปืนลูกซองยิงเจาะยิงแบบนั้นอะ
โอ้โหนางสาวฉวีวันคือเสียชีวิตอยู่ข้างโอ่งตรงนั้นเลยนะคะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
น้องสาวก็พูดแบบเหมือนเป็นลางเหมือนกันตอนไปคุยเล่นกับญาติที่เขาประกอบอาชีพทอเสื่อกก
อยู่ดีน้องสาวก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยเดี๋ยวทอเสือเอาไว้คลุมศพนะ
แล้วถ้าหนูตายเนี่ยสวดคืนเดียวพอนะ ช่วงนี้โควิดสิบเก้า อะไรแบบเนี้ย
แต่คนในครอบครัวก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าน้องสาวก็คงแบบพูดไปอย่างนั้นแหละ
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาดดูข่าวเยอะอะไรแบบนี้นะแต่พอมานึกอีกทีโอ้โหมันก็เหมือนกับเป็นลางเหมือนกัน
ระหว่างที่ในผลกำลังถือปืนออกมาจากบ้านนะคะญาติพี่น้องที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็พยายามตะโกนบอกนางสาวชวีวันนะคะคือญาติญาติเขาก็อยู่บ้านใกล้ใกล้กันเขาเห็นแล้วแหละ
ในผลเดินถือปืนมาเขาก็ตะโกนว่าเขาถือปืนมาแล้วเขาถือปืนมาแล้วหนีเร็วหนีเร็ว
แต่ด้วยความที่ผู้เสียชีวิตเขากำลังล้างโอ่งอยู่นั่งยองอยู่แล้วล้างโอ่งฉีดน้ำคือเขาไม่ได้ยิน
ถูกจ่อยิงเลยนะคะญาติก็ตกใจวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางทุกคนก็กลัวผู้ก่อเหตุเมาอยู่
ยังถือปืนอยู่ด้วยก็กลัวว่าจะหันปืนไปยิงใส่คนอื่นเขาอีก
ทีนี้พอยิงเสร็จ นางสาวฉวีวันก็ตายอยู่ข้างโอ่งตรงนั้น
ในผลผู้ก่อเหตุเดินกลับไปบ้านตัวเองที่อยู่ใกล้กัน
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องสาวก็บ่นนะคะ
ว่าในผลเนี่ยที่เป็นพี่เขยดื่มเหล้าตลอดเลยคือที่บ่นเพราะเป็นห่วง
ในผลอายุแปดสิบห้าแล้วยังกินเหล้าทุกวันช่วงนี้โควิดสิบเก้าด้วยก็เลยไม่อยากให้ออกจากบ้าน
แต่ทุกครั้งที่เตือนนะคะ พี่เขยก็จะหาว่าบ่นและพี่เขยก็ด่ากลับ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลงมือแล้วลงมือหนักเลยคือยิงจนเขาตายเลยนะคะ
บอกว่าไม่คิดนะว่าจะกล้าทำกันขนาดเนี้ยที่ผ่านมาผู้ตายอะหาข้าวหาปลาหาของกิน
ให้พี่เขยกินเป็นประจำคือดูแลอย่างดีสุดท้ายมายิงเขาตายเพราะเขาเตือนนะคะ กินเหล้าแล้วก็รำคาญคนอื่น เพราะว่ากินอย่างนี้ไม่ต้องกิน ไปที่อื่นเลยกินแล้วก็ร้อน
เราก็ชอบพูดอย่างนี้เดือดร้อนคนอื่นเหมือนเดิมแหละ
ก็พูดอย่างนี้แหละเป็นห่วงเนี่ย ไม่อยากให้กิน
ด้านภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ
นางหญิงจ่าตาเลิศอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
ก็บอกว่าแต่ก่อนสามีไม่ดื่มเหล้านะ
ช่วงหลังไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันดื่มตลอดเลย
ดื่มแล้วก็โวยวายหาเรื่องคนไปทั่ว
น้องสาวเธอก็ต่อว่าแล้วก็บ่นด้วยความเป็นห่วง
ก็รู้ว่าน้องสาวเป็นห่วงพี่เขย

สามีเธอก็ทะเลาะกันกับน้องสาวเธอเป็นประจำ

เอะอะโวยวายใส่ภรรยาจนภรรยาบอกว่า
ฉันก็ต้องหนีไปอยู่บ้านญาติฉันไม่ไหวไม่อยากทะเลาะด้วย
พอสามีถูกน้องสาวบ่นใส่ทีนี้ยิ่งโมโหนัก

วันเกิดเหตุตัวภรรยาบอกว่าถ้าฉันไม่หนีไปบ้านญาติ
อยากคุยอีกแล้ว
เนี่ยค่ะ

ถ้ายายไม่หนีไปอยู่บ้านญาติอาจจะเป็นยายที่โดนยิงตาย

เขาจะฝังไว้ก่อนสามปีนะคะค่อยขุดขึ้นมาทำพิธีชาปนกิจ
เพราะถ้าชาปนกิจเลยตามความเชื่ออาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนในครอบครัวอีก
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะ
ตำรวจสพศรีนรงค์ก็นำตัวคนก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะผู้ก่อเหตุอายุแปดสิบห้าในผลคนนี้
ดูข้อหาที่โดนไปสี่ข้อหาเลยนะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาเรื่องของการครอบครองปืนพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
และยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรข้อหานักทั้งนั้น